ฉีดวัคซีนให้กับน้องนักเรียนเรียบร้อยเมื่อวานนี้วันแรกครับ
ฉีดให้น้องเนี่ยอายุสักสิบขวบถึงสิบแปดปีนะฮะ
เป้าหมาย หนึ่งแสนแปดพันสามร้อยสิบเก้า รายใน หนึ่งร้อยสามสิบสอง โรงเรียน
เมื่อวานนี้วันแรกวันแรกเนี่ยสองพันกว่าคนจากโรงเรียนสตรีวิทยา
ศูนย์การเรียนรู้รุ่งอรุณและโรงเรียนสันติศุขฮะ
คุณหมอนิธิศาสตราจารย์นายแพทย์นิธิมหานนท์

ท่านบอกว่าแม้ประเทศไทยนะเอาฟังฟังชัดๆตรงนี้นะ
แม้ประเทศไทยยังไม่มีผลศึกษาฉีดวัคซีนในเด็กอายุ สิบถึงสิบแปด ปี
แต่ต่างประเทศเขาวิจัยแล้ว นะฮะบ้านเรายังไม่รับรอง ค่ะ
ต่างประเทศรับรองแล้วดังนั้นก็เริ่มดำเนินการฉีดให้กับบ้านเราประเทศไทยได้
ผลข้างเคียงมีไหมมีน้อยมาก ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์

ฉีดร้อยคนคือผมยังไม่ถึงหนึ่งคนด้วยซ้ำนะครับ
แต่ที่สำคัญก็คือตอนนี้ออยงงอ้าวทำไมออยงง
ฉีดให้เด็กแต่ราชวิทยาลัย

เอาอย่างนี้ยังไม่บ่งบอกถึงความปลอดภัย
แต่ที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มีการฉีดไปเนี่ย
ถือว่าเป็นโครงการวิจัย
สามารถทำได้แต่สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นตามมา
ขอให้ผู้ดำเนินการโครงการนี้รับผิดชอบเอาเองก็แล้วกัน
เอาพูดอย่างนี้ใช้คำว่าโคตรในใจวังเวงมากนะฮะ
แต่ถือว่าเป็นการเริ่มดำเนินการฉีดแล้ว
ส่วนความเคลื่อนไหวเรื่องของตัวเลขการฉีดวัคซีนฮะตอนนี้
เดี๋ยวเราจะตัวเลขจากเปลี่ยนแล้วนะจากสบคเป็นตัวเลขของหมอพร้อมแล้วฮะ
หมอพร้อมเนี่ยค่อนข้างอัปเดตคือวันต่อวัน
วันนี้คือยี่สิบเอ็ดก็เอาตัวเลขของเมื่อวานเลยฮะฉีดไปเกือบเกือบจะเจ็ดแสน หกแสนห้า หกแสนเก้าหมื่น
โดสฮะเป็นเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสาม
ว่ากันไปเข็มสี่ก็มีแล้วด้วยนะฮะนี่คือตัวเลขของเมื่อวานนี้ยี่สิบกันยายน
ภาพรวมประเทศไทยใกล้แล้ว ใกล้จะครึ่งทางที่ลุงตู่คาดการเอาไว้แล้ว สี่สิบห้าล้านเก้าแสนแปด ครับ
โดสเหลือประมาณสักหนึ่งร้อยเหลือหนึ่งร้อยสองวัน
ตามเป้าหมายลุงตู่หนึ่งร้อยล้านโดสเดินหน้ากันต่อไปครับ